ตามกันหน่อยค่ะหลายคนสงสัยมานานแล้วนะคะ

ถอยรถออกมาตั้งลำอย่างดี
แล้วก็พุ่งชนคนที่อยู่บ้านฝั่งตรงข้าม
แบบจงใจเลยค่ะลากร่างไปห้าร้อยเมตร

หลายคนสงสัยมากว่ามันเกิดอะไร
มันคือมูลเหตุจูงใจอะไรถึงทำกันขนาดนี้

เพราะว่าคนก่อเหตุเนี่ยบ้านอยู่ติดกัน

เขามาแล้วนะเขามามอบตัวแล้วนะคะ

เป็นนายช่างโยธาชื่อนายสุพรรณนะคะ
สุดท้ายยอมมอบตัวแล้ว
โดยมีกำนันที่เป็นพี่ชายเนี่ย

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยา
หลังจากก่อเหตุเสร็จเขาก็ไปเรียกวินมอเตอร์ไซค
แล้วก็หนีไปกบดานอยู่ที่แม่กลองสมุทรสงครามสุดท้ายก็มอบตัวค่ะ
นายภัยบูลยอมรับสารภาพบอกว่า เขาก่อเหตุจริง
ตั้งใจขับรถพุ่งชนนายสุพรรณจนตายจริงๆแต่เขาบอกว่าที่เขาทำเนี่ยเป็นเพราะเขาบันดาลโทสะ
ทำลงไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบอืมไอ้ที่มีกระแสข่าวว่าเรื่องราวตากผ้าไปกีดขวางหน้าบ้านเหรอ
เขาบอกไม่ใช่ คือคือต้องบอกว่าตัวเขาเองก็ดูข่าว มีการเสนอข่าวมีการพูดไปว่าโอ๊ยเพราะว่าเรื่องราวตากผ้าทำให้มันขวางลงขวางรถ
เขาก็บอกว่าไม่ใช่ เขาบอกเรื่องแค่นี้อะมันไม่ทำให้เขาถึงขั้นต้องฆ่าต้องแกล้งกันหรอกแต่มันคือสิ่งมันคือ
ปัญหาที่สะสมมานานมากแล้ว ทั้งจากการเป็นเพื่อนบ้านกันและจากการเป็นกรรมการหมู่บ้านร่วมกันอัน นี้ก็มีประเด็นเหมือนกันนะที่คนเคยพูดกันไงว่าสองคนนี้เคยเป็นกรรมการหมู่บ้านเหมือนกัน อืม อืม
ไม่รู้ว่ามีความขัดแย้งอะไรตอนนั้น ใช่ค่ะ แต่ปัจจุบันคือไม่ได้เป็นแล้วนะ
คือเขาบอกว่าเขามีปัญหาส่วนตัวกับนายสุพรรณผู้ตายเนี่ยนานแล้วในฐานะเพื่อนบ้านก่อนนะ
นายสุพรรณชอบเปิดปิดประตูเสียงดังทำอะไรก็เสียงดังโครมคราม
จอดรถวางสิ่งของกีดขวางมันกีดขวางไปทางบ้านเขาอะเป็นอย่างนี้มาตลอด
จนกระทั่งวันเกิดเหตุเขาเดินออกมาหน้าบ้านจะไปรับจ้างขับรถ
ก็คือรับจ้างขับรถให้กับบ้านที่อยู่ตรงข้ามบ้านนายสุพรรณอะ อืม
ปรากฏว่านายสุพรรณยืนรดน้ำต้นไม้อยู่ใช่ไหม
ก็ฉีดน้ำไปทางเขาเขาก็หันไปมองหน้า นี่จังหวะที่มองกันเนี่ย
เออแล้วก็บอกว่านายสุพรรณยักษ์คิ้วหลิวตาใส่เขา
เขาก็เลยโกรธเหมือนท้าทายเขาตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะ
จนกระทั่งเขาก็ขึ้นรถไปใช่ไหมถอยรถจังหวะถอยรถออกมาคุณผู้ชมดู
เขาบอกว่าจังหวะที่เขาถอยรถออกมาแล้วเนี่ยนายสุพรรณผู้ตายอะ
ก็ยังไปยักคิ้วหลิวตาใส่เขาอีก เขาบอกว่าเหมือนผมถูกเยาะเย้ยอะครับ
รอบที่สองนี่แหละคือทำให้เขาหลุดเขาบอกเขาโมโหสุดขีด
อารมณ์ชั่ววูบชนเลย ถามว่าตอนนี้เสียใจไหมเขาบอกเขาเสียใจมาก
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เขาก็จะไม่ทำแบบนั้น
พอก่อเหตุเสร็จหนีไปหาเพื่อนหนีไปหาญาติ
แต่สุดท้ายที่ยอมมอบตัวเพราะอะไรรู้ไหม อืม
สงสารลูกกับภรรยา และกลายเป็นจำเลยสังคมไปเลยอะ ต้องออกมาขอโทษแทน
เขาก็ไม่รู้ว่าภรรยากับลูกจะอยู่ยังไง
สุดท้ายเลยยอมมอบตัวค่ะ
เหมือนเขาหลุดนะควบคุมตัวเองไม่ได้

คือเหมือนนายสุพรรณผู้ตายก็ชอบพูดจาเหมือนเยอะเย้ยถากถางว่า
มีอาชีพหน้าที่การงานที่ดีกว่า

แล้วก็เป็นปัญหาที่มันกระทบกระทั่งกันมาทั้งที่เป็นเพื่อนบ้านแล้วก็เป็นคณะกรรมการหมู่บ้านด้วย

ทีนี้นางสาวปานกมลรัศมีภรรยาของนายสุพรรณผู้ตาย
ก็เดินทางมาพบผู้กำกับการสพพระนครศรีอยุธยา
มาบอกตำรวจบอกว่าขอคัดค้านการประกันตัว
แล้วก็ทำใจให้อภัยคนก่อเหตุนายภัยบูลคนนี้ไม่ลงจริง
ไม่เคยทะเลาะกันเลยแล้วมาเกิดแบบนี้แล้วเธอจะต้องใช้ชีวิตยังไงต่อ
เธอต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวต้องดูแลลูกชายวัยสิบเอ็ดขวบที่กำพาพ่อ
แต่เพียงผู้เดียวเพราะฉะนั้นขอตำรวจค้านการประกันตัวให้ด้วย
ส่วนกรณีที่ผู้ก่อเหตุบอกว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบเธอบอกเธอไม่เชื่อ
ดูกล้องวงจรปิดไม่รู้กี่ครั้ง
ไอ้จังหวะถอยรถไปก่อนเหยียบคันเร่งพุ่งชนอะ
คือมันมีเวลาเยอะอะ
มันมีเวลาเยอะเกินกว่าที่จะบอกว่าชั่ววูบ
เธอก็เลยบอกว่าเธอไม่เชื่อลองฟังเสียงเธอหน่อยนะคะ วินาทีตรงนั้นถึงเรายังไม่รู้ว่าเขาชนสามีเราแต่เราก็ได้ยินเสียงเต็มสองหูมันยังก้องอยู่เลยก็พี่ ภาพบาดตาที่อยู่อยู่ข้างบ้าน
หนูอยู่ตรงนั้นทุกวัน
แล้วหนูเห็นกับตาว่าพี่เขานอนอยู่
เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นจมกองเลือด
หนูอยู่กับเขามายี่สิบปี

ไปแล้วคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะซึ่งผู้ต้องหาเองก็รับทราบข้อกล่าวหาและยอมรับว่าเจตนาชนจริงๆแต่ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบเนื่องจากเป็นเพื่อนบ้านกันก็มีการกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยหลายครั้งหลายคราหลายปีจนที่สุดท้ายเนี่ยผู้เสียชีวิตเคยจอดรถหรือตั้งราวตากผ้าล้ำหน้าบ้านประกอบกับทั้งเรื่องของการส่งเสียงดังปิดประ
ตัวอะไรเอ่ยบางครั้งก็บอกว่าพูดจาดูถูกกันบ้างอะไรบ้างมันสะสมมานานแสนนานเหลือเกินนะฮะตอนนี้เนี่ยตำรวจอยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ต้องหาเพิ่มเติมอยู่ซึ่งผู้ต้องหาเองก็ปฏิเสธการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะซึ่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้ตำรวจจะส่งตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่อไป นะฮะ ออืมเนี่ย ค่ะมันก็ะ สุดท้ายก็ต้องก้มหน้ารับกรรม
คือสุดท้ายแล้วจะชั่ววูบหรืออะไรยังไงก็ตาม จุดจบมันก็ไปจบที่คุกอะค่ะ เพราะว่ามันคือการกระทำผิดกฎหมายแล้วคุณทำให้คนคนหนึ่งต้องจบชีวิตลง อืม ถูกต้อง นะครับ